มีคดีที่ทางญาติของผู้เสียชีวิตต้องรอการเยียวยาลักษณะเหมือนคดีของแพรวาเก้าศพเกิดขึ้นอีกเหมือนกันนะครับ
นั่นก็คือคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีเหตุเรือล่มที่พระนครศรีอยุธยาที่บริเวณท่าน้ำวัดสนามชัย
เหตุการณ์นั้นมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด ศพบาดเจ็บอีกกว่า ห้าสิบ คน
มีสิบสี่ครอบครัวผู้เสียชีวิตที่เขารวมตัวกันแล้วก็เจรจาตกลงเรื่องค่าชดเชยเยียวยากับเจ้าของเรือได้แล้ว
แต่จนถึงตอนนี้ผ่านมาสามปีทางเจ้าของเรือยังไม่ชดเชยเยียวยาตามที่ตกลงกันไว้เลยนะครับ

อยากจะอ้อนวอนว่ามีตรงไหนที่ว่าจะช่วยเราได้ไหม
ที่ว่าไม่ให้เราต้องเสียลูกไปแบบว่าโดยที่ว่า เหมือนเขารับปากขึ้นศาลแล้วแต่เขาก็ไม่ช่วยเราอย่างเงี้ย
ไม่มาเยียวยาให้เราบ้างเลยอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มถ้าได้ชีวิตลูกกลับมานะ ไม่ขอสักบาทเลยก็ได้
คือยังไงลูกเราเสียทั้งคนจะไม่เหลียวแลอะไรเราบ้างเลยเหรออย่างนี้
นี่คือเสียงอ้อนวอนของครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือล่มในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่าน้ำหน้าวัดสนามชัย
เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้นายสายทองบุญรักต้องสูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ
แม้ว่าหลังเกิดเหตุทางเจ้าของเรือได้มีการตกลงไกล่เกลี่ยกับครอบครัวผู้เสียหายโดยยินดีจ่ายค่าชดเชยให้ครอบครัวผู้เสียหายทั้งหมด สิบสี่ ราย รายละ สองแสน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านแปดแสน บาท
จนในที่สุดตอนนี้ผ่านไปแล้วกว่า สาม ปี เจ้าของเรือกลับเงียบหาย และไม่ยอมจ่ายค่าชดเชยให้แก่ครอบครัวผู้เสียหายแม้แต่บาทเดียว
เริ่มแรกเลยเนี่ยเรียกร้องค่าเสียหายรายละหนึ่งล้านบาท ก็มีการต่อรองลงมา เขาก็ว่าเขาไม่มีขอรองได้ไหม
เลยทางพวกผมก็ประชุมกันแล้วว่าเอาให้รายละสองแสนก็ตกลงกันที่ศาลเลยให้รายละสองแสนเขาก็บอกว่างั้นนัดจ่ายเป็นงวด งวดแรกจะให้หนึ่งแสนบาทแล้วที่เหลือนั่นก็จะทยอยจ่ายถึงทั้งหมดสามงวดพอเขาไม่มาเนี่ยผมก็ยังติดต่อกับเขา แต่วันที่นัดผมก็เคยถามว่าทำไมไม่ไม่มาตามนัดเขาไปรอกันเนี่ย
ระยะตอนหลังสุดผมก็โทรไป เขาก็รับสายผมก็คุยกันเขาบอกว่าเขาไม่มี ถ้าคุณอยากได้คุณก็ไปฟ้องเอา
เช่นเดียวกับครอบครัวของนายพานุเดชบุญยิกาที่ต้องสูญเสียน้องสาวจากเหตุการณ์เรือล่มที่เปิดเผยว่าทั้ง สิบสี่ ครอบครัวต่างตั้งตารออย่างมีความหวังที่จะได้รับค่าชดเชยจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
แต่พอถึงวันนัดเจ้าของเรือกลับหายเข้ากลีบเมฆ พร้อมกับบล็อกเบอร์ติดต่อทั้งหมดทิ้งซึ่งนั่นทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตรู้สึกถึงความไม่รับผิดชอบกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
แต่เราก็ไม่ได้ตรงนี้กลับมามันก็ไม่รู้จะทำไงต่อไปครับ
ต้องการการชดเชยตรงนี้ครับที่เราได้ตกลงกันไว้
เราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายไปกว่านี้เลยครับ
ก็คือมาคุยกันดีกว่าครับมาคุยกันตรงต่อหน้าเลยดีกว่าครับ

เราก็อยากแค่อยากจะได้คำตอบที่มันดีกว่าคำว่าไม่มี
ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับคนเราจะไม่มีเลย
ขณะที่ทางเจ้าของเรือเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเพียงสั้นๆว่า
เบื้องต้นได้ขายที่ดินมูลค่าเกือบ สี่แสนบาท
เพื่อช่วยผู้สูญเสียและช่วยเหลือในเรื่องงานบุญต่าง
โดยอ้างว่าเจ้าของเรือมอบเงินให้กับผู้นำศาสนาซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นโต๊ะอิหม่ามไปแล้ว
อีกทั้งตอนนี้ได้รับหนังสือยึดทรัพย์บังคับคดียึดเรือ
ซึ่งมีมูลค่าร่วมสิบล้านบาทไปแล้วหากจะเอาอะไรมากกว่านี้ยังไม่มีให้
ซึ่งข้อมูลดังกล่าวขัดแย้งกับคำยืนยันของครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้ง สิบสี่ ราย ที่ต่างพูดตรงกันว่า
ไม่เคยได้รับเงินแม้แต่ครั้งเดียวและแม้แต่บาทเดียว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน